แล้วก็รวยเห็งเห็นว่ามีหลายสาขาแล้ว
ขอให้รวยไปเยอะเพราะว่าอยู่ข้างบ้านกัน

นางคงไม่แบ่งให้ใครแล้วค่ะ

แล้วก็ได้อย่างที่หวังไว้ทุกประการเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าใจหายเหมือนกัน

ที่หนิงเข้าไปถวายบาทตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะบวช
แต่วันนั้นเนี่ยหนิงเห็นยายแบบดูเหนื่อยดูเหนื่อย
แล้วก็แบบพอหลังจากที่ถวายบาทให้ยายเสร็จ
ยายก็เดินออกมานี่บอกยายยายดูเหนื่อยจังเลยยายต้องพักผ่อนมากนะ
ยายท่านบอกหนิงตั้งแต่วันนั้นแล้วว่ายายป่วยเป็นมะเร็ง
เราเองเราแอบตกใจแต่ด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่กล้าที่จะถามว่า อะไรยังไงก็ได้แต่
แต่รู้แล้วก็ตกใจเอาไว้
แต่ในขณะที่เราตกใจเนี่ยคือยายไม่ได้ห่วงหรือว่าสนใจอาการยาย
คือยายเจอเรายายก็จะแบบเมตตาถามเป็นยังไงสามีเป็นยังไงลูกเป็นยังไง
สภาวะจิตเราเป็นยังไงตอนนี้ชีวิตเป็นยังไง
คือห่วงแต่ว่าเราเป็นยังไงก็เลยมีโอกาสนั่งพูดคุยกัน
ตรงนั้นนี่อันนี้เป็นจุดเล็กจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้หนิงตัดสินใจในการบวชวันนั้นเหมือนกัน
แต่เพียงแต่วันนั้นเนี่ยหนิงก็เรื่องอย่างนี้คือพอยังไม่ได้เป็นข่าวเนอะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเราก็ไม่กล้าที่จะพูด
ก็ทราบมาแค่นั้นจนอยู่ในเสถียรอาทิตย์หนึ่งก็เห็นท่านทำงานแบบบอกเลยว่าหนักมาก
แล้วก็หลังจากที่โครงการบวชพุทธศาวิกาเสร็จนะคะ
เหมือนเมื่อวานเนี่ยจริงหนิงมีคิวที่จะต้องสัมภาษณ์ท่านในรายการคุยแซ่บโชว์
แล้วปรากฏว่าท่านเหนื่อยมากแล้วก็ไม่ไหวซึ่งปกติเนี่ยยายเอง
ว่าลุกลามแต่นิงก็ไม่กล้าไปถามในรายละเอียดที่มันลงไปเยอะกว่า
ด้วยความที่ เราเองเราก็ไม่อยากไม่อยากรู้เยอะกว่านี้
เพราะแค่รู้แค่นี้เราก็แบบมันเหมือนมันใจหายอะ
ท่านเหมือนท่านเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเหมือนแม่คนนึงที่คอยเป็นห่วง
เมตตาคอยถามถ่ายคอยช่วยเหลือทุกอย่าง
ตอนก่อนหน้าหน้าที่จะรู้เรื่องแบบชัดเนี่ยวันเกิดยายนิงก็เข้าไปทีนึง
ยังพูดเล่นกับยายบอกว่ายายยายต้องพักบ้างนะ
ยายอย่าแบบไม่พักนะแล้วเดี๋ยวร่างกายยายซุดจะเป็นยังไง
เพราะว่าฉันลูกหลานฉันยังแบบยังมีความทุกข์อีกเยอะอะ
เราตกใจ ก็เข้าไปเยี่ยม
คือจริงเนี่ยหนิงไม่เข้าไปเยี่ยมแค่ฝากบอก
เพราะหนิงรู้สึกว่าบางทีการที่เราเข้าไปพบเข้าไปเยี่ยม
ยายก็จะเมตตาคุยธรรมะสอนนู่นสอน
นี่คือเราอยากให้ยายได้มีโอกาสพักมาก
ก็คือได้แต่ฝากกำลังใจแล้วก็ส่งใจจากคนที่อยู่ในนั้น

ฝากไปบอกยายเพราะอยากให้ยายได้พักมากกว่า ขออนุญาตถามตอนที่เรา
จะมีแค่แบบว่าวันนี้รู้สึกอ่อนแรง
แต่บนที่ยายบอกยายอ่อนแรงแต่ยายก็ยังทำงานอยู่
ก็ไปดูคณะผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมีโครงการเด็กอีก
คือยายก็ทำงานเรื่อยมีอยู่แค่วันเดียวที่ยายบอกว่าวันนี้
บอกตรงเพราะด้วยความที่หนิงเชื่อว่าหลายคนถามท่านเยอะมาก
แล้วท่านก็คงตอบกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน
เราเลยรู้สึกว่าเราเป็นคอยรับข้อมูลจากคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็เขาเรียกว่าอย่าไปพูดอะไรให้ยายต้องพูดอะไรซ้ำ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคอยรับข้อมูลจากคนอื่นดีกว่า
แล้วก็อะไรที่คิดว่าพร้อมจะช่วยหรือพร้อมจะซัพพอร์ตงานยายได้บ้าง

คิดที่อยากจะทำ หลังจากที่ท่านให้กำลังใจเรามาแต่เราได้ให้กำลังใจท่านกลับไปยังไงบ้างให้สู้ต่อโรคร้ายนี้

นิงท่านบอกนิงบอกว่าตอนก่อนที่หนิงจะศึกอะค่ะ
ท่านบอกว่าสิ่งที่ยายต้องการจากลูกหลานทุกคน

ยายต้องการแค่ให้พวกเรามีความสุขในปัจจุบันที่เราเป็น
คือไม่ใช่มีความสุขตอนที่เราเข้าไปปฏิบัติธรรม
เพราะในไปปฏิบัติธรรมพลังงานความดีมันทำให้เรามีความสุข
แล้วมันทำให้เราทำทุกอย่างได้
แต่ว่าเวลาอยู่ในโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นยังไง
คือตรงนี้มันเป็นสิ่งที่นี่แหละคือกำลังใจให้ยาย
คือถ้าเรามีความสุขแล้วเราอยู่บนโลกบนใบเนี่ยมี
มีชีวิตที่ทำงานมีความสุขครอบครัวมีความสุข

หนิงมีโอกาสได้คุยคือยายห่วงลูกหลานยาย
ว่าแบบ จะเป็นยังไง
แต่ท่านไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล
เท่าที่หนูทราบคือท่านไม่ท่านไม่คีโมค่ะ
ท่านไม่คีโมท่านท่านใช้วิธีธรรมชาติบำบัด
แต่ว่าโดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอแบบว่าเอ่อ
พรุ่งนี้ยายแถลงข่าวแล้วฟังจากยายดีกว่า
มันออกมาเยอะเนี่ยหลายคนก็อยากที่จะทราบ
อาการของท่านว่าเป็นไงให้ท่านพูดเองดีกว่าค่ะอย่างที่พี่หนิงบอกว่าท่านเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งมันสร้างแบบผลกระทบทางด้านจิตใจกับพี่หนิงยังไงบ้าง ก็ เนาะหนิงว่าถ้าใครมีแบบ
คนที่อยู่คนใกล้ตัวและคนที่เรารัก
แล้วลูกเป็นโรค
มันก็มันก็มันก็รู้สึกแย่เนอะ

หลังจากนี้พี่หนิงจะเข้าไปหาท่านหลังจากที่แถลงข่าว

บางวันหนิงเข้าไปเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้เจอท่านนะ
แต่ท่านก็รู้แหละว่าหนิงเข้าไปก็ไม่ได้เจอ

ถ้าไม่จำเป็นหนิงไม่อยากรบกวนที่จะไปเจอ
พอไปเจอปุ๊บท่านก็จะเมตตานั่งคุยกับเรานั่งอะไรอย่างนี้

นิงเองหนิงเป็นลูกศิษย์เสถียรมาสิบกว่าปี

แล้วอยู่ทั้งวันกับยายเจ็ดวัน
เราเห็นว่าท่านทำงานอะไรเรา
แล้วเราก็เลยรู้ว่าตรงนี้เนี่ย
กำลังสำคัญที่ท่านแบบช่วยคน
มันมีมันมีเยอะมากมายแค่ไหนอะไรอย่างนี้

ที่แบบว่ามีปัญหาแล้วมาคุยกับเรา
ขนาดเราเนี่ยได้คุยกับน้องแค่คนสองคน

ที่เขามีปัญหาเรายังรู้สึกเหนื่อย

มันเหมือนมันช่วยคนต่อไปได้คนหนึ่งอะ

พอเขาหลุดพ้นเขาก็ไปช่วยคนต่อไป
ว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ

อย่างวันที่ห้าธันวาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าอะไรถ้าสมมุติเราทำได้แล้วเราสามารถ

หญิงว่ามันคือกำลังใจที่ดีแต่กำลังใจที่ดีที่สุด

อันนี้คือคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ ครับขอบคุณค่ะ อืม
เดี๋ยวเขาเอาของให้แล้วเอาไปเลย

อยากห้อมให้นะครับ